แรกไปดูวันไหลสงกรานที่จังหวัดสาแก้ว
คุณผู้ชมยังคงมีให้เล่นกันอยู่แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้
วัยรุ่นเนี่ยเล่นเสร็จแล้วขับรถกลับบ้านรถคว่ำเสียชีวิต
ไปดูเลขไมค์ค้างอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ก็เป็นทิ้งท้ายนะฮะเทศกาลสงกรานที่สะแก้วครับ
เมื่อวานนี้เป็นประเพณีแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็แห่เจ้าพ่อพระปรงครับ
แล้วก็เล่นน้ำสงกรานกันส่งท้ายเทศกาลสายน้ำปีนี้

และสืบเนื่องมาจากงานเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมครับ
มันก็เกิดเหตุสลดขึ้นมากลางดึกเมื่อวัยรุ่นนักเรียนชั้นมหกครับ
ซิ่งรถกระบะกลับจากเล่นน้ำสงกรานวันไหลสะแก้วนะครับ
เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตกคูน้ำข้างทางเสียชีวิตถึงห้ามราย

โดยตรวจสอบพบซากรถเนี่ยไปดูเลขไมค์คุณผู้ชมโอ้โหค้างอยู่เนี่ย

โดยเหตุเกิดบนถนนสายสาแก้วจันทบุรีช่วงหน้าบริษัทอีซูซุวังน้ำเย็นนะฮะ
ซึ่งเป็นจุดถนนที่กำลังมีการก่อสร้างไม่มีไฟส่องสว่างด้วย
หน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
มีผู้บาดเจ็บสาหัสสี่คนนะครับ
และเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วก็ในเกิดเหตุรวมแล้วเนี่ย
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าคนด้วยกัน
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าวัยรุ่นกลุ่มทั้งหมดเนี่ย
เที่ยวงานวันไหลมาที่สะแก้วจนขากลับก็รถพลิกคว่ำนะฮะ
แล้วก็คือขณะที่กลับเนี่ยพบค่ำและกำลังขับรถจะกลับบ้านพักไปถึงจุดเกิดเหตุ
รถกระบะมาด้วยความเร็วสูงอย่างที่เห็นเลขใหม่กันไปเสียหลักนะฮะ
หมุนคว้างเลยฮะกระเด็นตกหลุมและพลิกตะแคง
เลขใหม่ก็ค้างอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป็นเหตุให้คนที่นั่งด้านหลังกระบะกระเด็นออกจากรถและเสียชีวิตคาที่สามคน
กู้ภัยช่วยกันงัดร่างคนที่บาดเจ็บที่ติดอยู่ออกมาแล้วก็เสียชีวิตเพิ่ม
อีกที่โรงพยาบาลสองคนรวมเป็นห้าแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสี่คนนะครับ